นี้ไปดูการจอมพลังเขาพาผู้เสียหายในคดีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสองเรื่อง
ไปที่กระทรวงยุติธรรมเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรกเนี่ยก็คือนักเรียนถูกทำร้ายในโรงอาหาร
ทำเขาอีท่าไหนลูกเขาม้ามแตกอะคุณผู้ชม
นี่ฮะ นายนาวาวีคนนี้อายุยี่สิบสองปีครับ
นอนหมดสติอยู่บนม้านั่งกินอาหารในโรงอาหารครับ
ที่โรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง
หลังจากถูกคู่กรณียกพวกมาทำร้ายนะครับตอนนั่งกินอาหารอยู่เลย
หลังเกิดเหตุถูกนำร่างที่หมดสติไปโรงพยาบาลระนองนะครับ
เรื่องต้นแพทย์บอกว่าม้ามฉีกนะนะครับแล้วต้องผ่าตัดม้ามออก
ผู้ได้รับบาดเจ็บนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หลายวัน
ผู้ก่อเหตุนะครับทราบว่าเป็นเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษานั่นแหละ
จนเกิดการตั้งคำถามว่าสถาบันศึกษาควรเป็นที่ปลอดภัยไหมนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมากันจอมพลังกับผู้เสียหายแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
เนื่องจากกังวลว่าคดีอาจจะไม่คืบหน้า
แล้วยังกลัวกลัวจะกลับไปเรียนไม่ได้ครับ
ไม่เคยเห็นครับ หน้าตาก็ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ครับน่าจะเป็นรุ่นน้องด้วยครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง
แจ้งว่าคดีนี้จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดเจ็ดคน

ส่วนการเยียวยานะครอบครัวสามารถไปยื่นที่
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ตามขั้นตอน

ไปดูอีกหนึ่งคดีที่กันจอมพลังเขาพาผู้เสียหายเข้าร้องเรียน

เยาวชนอายุสิบเก้าครับคุณผู้ชมครับไปกับแม่

จัดเจ้าหน้าที่คุ้มครองเพื่อความปลอดภัยหน่อย

แล้วชักมีดแทงแม่ของเยาวชนคนนี้

ส่วนเยาวชนก็ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกแล้วก็นิ้วมือ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าคดีนี้เกิด สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับ

หน้าบ้านก็จับภาพวัยรุ่นมั่วสุมกันอยู่เห็นไหม

ก็มีการไปเตือนบอกแหมเบาเสียงหน่อยได้ไหม

แล้วอารวาสชักมีดแทงคนในบ้าน
พอไปแจ้งความที่สอนอดินแดงนะครับ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุกลับแจ้งความกลับ
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรมครับ
ส่วนของน้องนะครับจากตอนแรกเนี่ย
ถูกกระทืบในบ้านถูกกระทำในบ้านนะครับ
แม่ตัวเองถูกแทงนะครับแต่วันนี้เขากลับถูกแจ้งความกลับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องทางคนก่อเหตุ
ไม่เคยที่จะมาหาเขาเลยไม่เคยติดต่อมาเลย
แต่วันนี้กลับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาติดต่อหาเขา
เพื่อเรียกให้เขาไปคุยซึ่งเขารู้สึกไม่สบายใจ
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเขาต้องหนีออกจากพื้นที่นะครับ
นะเพราะว่ากลัวเจ้าถิ่นที่เป็นเจ้าซอย
เจ้าของเจ้าถิ่นเนี่ยที่อยู่ในซอยเนี่ยมา ทำร้ายอีกครั้ง
คดีที่การจอมพลังพาไปวันนี้เนี่ยนะครับ
ทางเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็รับเรื่องแล้วก็จะตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด
ซึ่งเรื่องใดหากยังไม่มีความคืบหน้า
เดี๋ยวจะประสานโรงพักท้องที่ให้มาชี้แจง
แล้วก็จะให้ความปลอดภัยกับผู้เสียหายอย่างเต็มที่ครับ